น่าจะมีคุณผู้ชมหลายท่านบางคนได้เห็นคลิปคลิปหนึ่ง

มันเป็นคลิปนะคะที่ถูกเผยแพร่ลงไปในโลกออนไลน

ว่าคำถามเฮ้ยเกิดที่ประเทศไทยหรือเปล่า

ที่พัดมาแรงมาก
ขนาดไหนลองไปดูค่ะ

คือมันเหมือนเป็นพายุพัดถล่มแล้ว

เป็นพนักงานของบริษัทแห่งนี้นะคะ
วิ่งหนีตายและข้าวของกระจัดกระจาย
คือมันเอาทั้งประตูเหล็กทั้งของทั้งอะไร
คือปลิวหมดคนก็แทบปลิวได้รับบาดเจ็บกันด้วยนะ

เป็นนาทีที่เรียกว่าหนีตายจริงค่ะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้

เขามีการเอาคลิปอีกคลิปนึงไปโพสต์เหมือนกัน
และเป็นข้อความบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจ
มีพนักงานของเขาเนี่ยบาดเจ็บไปหลายคน
ความเสียหายอีกนับไม่ถ้วนค่ะ

ทีมข่าวของเราเนี่ยก็อยากทราบว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะคะ
ก็เลยติดต่อสอบถามไปนะคะ
ก็ปรากฏว่ารู้ว่าเหตุการณ์พายุฝนถล่มอันเนี้ย
ขึ้นในช่วงค่ำของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวค่ะไปที่บริษัทแห่งนี้ชื่อว่าบริษัทตามหาเฉลียวจำกัด เป็นโกดังสำหรับแพ็คสินค้า โดยแรงลมที่พัดกระหน่ำในคลิปคุณผู้ชมด้านขวามือ
จะเห็นว่ามันทำให้ประตงประตูบานเลื่อนของโกดังได้รับความเสียหายอย่างนี้เลย
พังยับเยินต้องลองคิดภาพว่าเราเห็นว่ามันแรงแล้ว
แต่คุณผู้ชมลองดูภาพโกดังด้านซ้ายประตูเนี่ยจริงมันเป็นประตูเหล็กนะ
อย่างนี้นะคะพังหมดเลยสินค้าทั้งกล่องวัสดุอะไรต่ออะไรต่าง
ที่สำคัญมีพนักงานนะคะของบริษัทได้รับบาดเจ็บด้วยทั้งหมดสิบรายค่ะ
มีทั้งบางคนโดนไฟดูดบางคนลื่นล้มตอนพยายามวิ่งหนี
ก็คือหลังกระแทกพื้นบางคนก็ถูกประตูฟาดนะคะ
เขียวช้ำไปตามๆกันเจ้าของบริษัทชื่อว่าคุณเพชรนภาเกตแก้วบอกว่า
เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะ
แล้วมันมีลางบอกเหตุด้วยเนื่องจากเธอบอกว่าคนในครอบครัวเนี่ย
มีน้องชายพี่ชายกำลังจะบวช เสร็จแล้วเขาบอกว่า ค่ะ
ที่เป็นสาเหตุทำให้เหมือนกับพนักงานยังแค่บาดเจ็บ
ไม่ถึงขั้นแก่ชีวิตอาจจะเป็นเพราะบารมีขององค์พระพิคเนต
ที่อยู่ด้านหน้าด้วยลองฟังเสียงเธอค่ะ ถ้าเกิดลางบอกเหตุก็เป็นที่หมอดูทักกันมากกว่า
ก็คือเคยโพสต์ไว้แล้วว่าเออเนี่ยมีหมอดูทักนะ
ซึ่งเขาก็ดูให้กับเราอะตรงมาตลอดเลยว่า
ก่อนวันที่แปดจะเกิดเรื่องแบบนี้แบบนี้นะ ซึ่งก็เกิดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
แล้วก็มาเกิดเรื่องแบบหนักๆเลยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าจะเกิดก่อนวันที่พี่ชายจะบวช
ก็คือก่อนก่อนหน้าที่พี่ชายเพิ่งบวชไปเมื่อวานนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์เพิ่งเกิดก่อนพี่ชายบวชแค่วันเดียว อืม อะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเธอ
แต่ว่าเรื่องของแรงลมฝนธรรมชาติเนี่ยบางทีมันก็มันก็รุนแรงได้ขนาดนี้แหละนะคะ
ค่าเสียหายเขาบอกเบื้องต้นตอนนี้ประเมินเอาไว้เนี่ยนับแสนบาทแน่
แล้วก็จริงบ้านเรือประชาชนแถวนั้นก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะ
แต่อันนี้มันเป็นคลิปไงคลิปจากแบบภายในบริษัทมันก็เลยจะเห็นชัดเจนแบบนี้
ค่ะ ใช่ นี่เราเห็นแค่จากด้านในนะอันนี้ใน บ้านเรือประชาชนที่โดนพายุฝนนะพัดถล่ม
โอ้โหนี่ถ้าเป็นคลิปด้านหน้าตรงนั้นนะจุดนั้น
คือถ้าเจอพายุแบบนี้มันไปเข้าตรงพื้นที่ไหนร่องไหนนี่คือมันเหมือนกับ
กวาดพัดไปทั้งฝั่งเลยนะคะ มากเลยนะคะ ตอนนี้ภัยธรรมชาติ
มันรุนแรงขึ้นจริงเนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงของรอบโลกด้วยเนี่ยนะคะ
อย่างที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังก็มีพายุถล่มเหมือนกัน
เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาชีวิตนี้ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้รุนแรงแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ
หลังจากที่พระอธิการบุญเลิศเตชะปัญโยโพสต์ภาพความเสียหาย
ภายในวัดถ้ำเขาปีนะตำบลนาวงอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
แล้วก็มีข้อความบอกว่าหลังเกิดพายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนัก
ทำให้ต้นสะดาวเทียมโค้นล้มทับเสาไฟฟ้าล้มลง
ทำให้สายไฟขาดระบบไฟฟ้าขัดข้อง

ก็ไปพบกับพระอธิการบุญเลิศเจ้าอาวาสวัดเขาปีนะเนี่ยนะคะ
ท่านก็เล่าว่าช่วงบ่ายวานนี้เนี่ยพายุฝนตกหนักเลยค่ะ
มีลมกระโชกแรงต้นสะดาวเทียมซึ่งปลูกใหม่โค้นล้ม
สะดาวเทียมที่ขึ้นเองตามธรรมชาติที่อยู่บนภูเขาบางส่วนก็ยังตกลงมา
ยังโชคดีที่ไม่ถูกโบราณสถานแต่เสาไฟฟ้าล้มนะคะ
ความเสียหายเบื้องต้นตอนนี้คือเรื่องของระบบไฟฟ้าแล้วก็ต้นไม้ที่หักโค้นขวางถนนนี่แหละ
แต่ก็ทั้งทางวัดเองทางชาวบ้านเองมาช่วยกันนำออกบางส่วนแล้ว
พื้นที่นี้มีชาวบ้านใช้เส้นทางอยู่สี่หมู่บ้านค่ะ ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้
ผู้เท่าผู้แก่ที่อาศัยบริเวณนี้บอกว่าเกิดมาตั้งเจ็ดสิบปีแล้วไม่เคยเจอเลย
ช่วงเกิดเหตุมีประเพณีหล่อเทียนพอดีทำให้ถูกลมพายุพัดไปเสียหายเหมือนกัน
ยังดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะ
ฟังเสียงเจ้าอาวาสหน่อยนะคะ

คือบาง มาแบบที่ผู้เท่าผู้แก่เขาก็บอก

มาเห็นครั้งนี้ครั้งแรกถือว่าเป็นพายุที่แรงมาก

ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้มาช่วยกัน

แต่ช่วงนั้นถ้ามีคนผ่านมาโอ้โหไม่อยากจะคิดถึง
ตอนรอลุ้นรอลุ้นที่ไม้มันหล่นมาทีแล้วนะ

ถือว่าศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัย
เนี่ยค่ะ วัดถ้ำเขาปีนะเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นมีโบราณสถานสำคัญหลายแห่ง
แล้วก็คือมีถ้ำต่างหลายถ้ำ

ชั้นบนสุดมีลานหินยื่นออกไปนั่งชมวิวได้
แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปปฏิสถานอยู่
ส่วนบนหน้าผามีจารึกพระปรมาภิไธยย่อปปรของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ด้วยนะคะ
คือถือเป็นสถานที่สำคัญเลยแหละ แต่ว่าภัยธรรมชาติเนี่ยอย่างที่บอกมันเลี่ยงยากนะ แล้วก็เจอทุกที่จริงๆอะค่ะ